ประเด็นนี้ถามคุณผู้ชมหน่อยละกันค่ะ
บินค่าไฟที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ

คือดิฉันว่ามันสูงขึ้นแพงขึ้นประมาณ ห้าร้อย หกร้อย

โศกการไฟฟ้านครหลวงยืนยันนะคะ
ว่าไม่มีการขึ้นค่าไฟช่วงนี้

ทำไมฉันก็เปิดแอร์เถาเดิมเปิดพัดลมเถาเดิม
แล้วทำไมค่าไฟมันถึงพุ่งสูงขึ้น
แม้ว่าช่วงเดือนเมษาจะเป็นช่วงพีคนะ

ค่ะนายจาตุรงสุริยาสุริยาศสิน
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน. เนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันบอกว่าทางกรฟนเนี่ย
ไม่มีการขึ้นค่าไฟในช่วงหน้าร้อน
ตามที่หลายฝ่ายมีการตั้งข้อสังเกตในโลกโซเชียลมีเดีย
ว่าเอ๊ะทำไมช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ไฟที่บ้านมันเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ
ทั้งที่เราก็ใช้ไฟที่บ้านเท่าเดิม
ทีนี้มาดูค่ะว่าไอ้ที่ค่าไฟมันเพิ่ม

ซึ่งทางด้านผู้ช่วยผู้ว่าการกฟน.
เขาก็แนะนำให้เราไปตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าดูก่อน
โดยเฉพาะคอมเพรสเซอร์ของแอร์
ที่คอมเพรสเซอร์แอร์จะทำงานหนัก

ที่ทำให้ค่าไฟมันเพิ่มสูงขึ้น
ถึงแม้ว่าเราใช้งานเท่าเดิมก็ตามนะคะคุณผู้ชม
แล้วยิ่งบ้านไหนที่มีแอร์หลายเครื่อง
อย่าลืมจะต้องล้างทำความสะอาดแผ่นกรอง

จะได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน
และที่สำคัญประหยัดค่าไฟได้มาก
ถึงร้อยละห้าร้อยละสิบเลยนะคะ
มันมีวิธีการที่มันจะช่วยได้ด้วยนะคุณสืบสกุล
คือเขาบอกว่าแอร์บางทีเราอยากเย็นเราก็จะเปิด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา
ลองปรับวิธีไหมเปิดแอร์เนี่ยสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศา

มันจะช่วยให้เรารู้สึกเย็นสบายมากขึ้นแล้วก็ประหยัดค่าไฟได้ด้วย
ทีนี้ด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.
ก็มีการรายงานยอดการใช้ไฟฟ้าเมื่อวานค่ะ ยี่สิบสี่ เมษายน
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด
อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์
อันนี้ถือว่าเป็นพีคครั้งที่สองในรอบปีนะ

สถิติเดิมคือวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวานทำลายสถิติไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทางด้านนายเริงชัยคงทองรองผู้ว่าการระบบส่งกฟผ.
ก็ยืนยันนะคะว่าได้เตรียมมาตรการที่จะรองรับ
การใช้ไฟฟ้าที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างเพียงพอ
ทั้งเรื่องของการผลิตด้านระบบส่งไฟฟ้า

เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการใช้ไฟฟ้าของประชาชนนะคะ ครับ